ค่ะ แล้วก็ขี่บิ๊กไบท์มาเจอด่าน

กลายเป็นว่านุ่มขี่บิ๊กไบท์คนนี้เนี่ยนะคะพุ่งชนสารวัตรตำรวจจนเจ็บสาหัสค่ะ
ฝ่ายคนก่อเหตุโดนไปทั้งหมด แปด ข้อหานักด้วยกันนะคะ
นี่เป็นคลิปตอนเกิดเหตุคุณผู้ชม

ตำรวจสพบังใหญ่เขาตั้งจุดตรวจจุดสกัดป้องกันปราบรามการแข่งขันรถ
บนถนนสาธารณะหน้าห้างเซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกตนะคะ
มีพันธุ์ตำรวจโทวีรศักดิ์แก้วเนียมสารวัตรป้องกันและปราบราม
สถานีตำรวจภูทรบางใหญ่เป็นผู้ควบคุมจุดตรวจ

จังหวะนี้เห็นชัดเลยคุณผู้ชมเห็นไหม
คือตั้งใจที่จะซิ่งหนีออกไปแล้วตำรวจ
ก็คือวิ่งเข้ามาเพื่อพยายามสกัดนะคะ
สุดท้ายก็ไม่คิดแหละว่าเขาจะขี่พุ่งชน

เนี่ยค่ะทุกคนก็ต้องรีบวิ่งมาดูว่าตำรวจในนั้นเป็นยังไงกัน
บ้างเนี่ยโดนชนอย่างแรงเลยนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นประมาณสักเที่ยงคืนครึ่งของเมื่อวานนี้ค่ะ เวลาต่อมานะคะ
ตำรวจสพบางกรวยก็ไปเจอรถบิ๊กไบท์คันนี้แล้ว
เป็นฮอนด้ารุ่น ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ สีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนค่ะ
ด้านหน้าของตัวรถมีความเสียหายลักษณะคล้ายกับรถคันที่ก่อเหตุ
พุ่งชนตำรวจสพบางใหญ่เลยไปตรวจสอบดู
รับด้วยว่าเป็นคนขี่ชนตำรวจ
ตำรวจเขาก็เลยนำตัวมาสอบสวนนะคะตรวจสอบเบื้องต้น
พบปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกาย หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ถือว่าเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะคะ
ซึ่งคนที่โดนชนก็คือพันธุ์ตำรวจโทวีรศักดิ์เนี่ยแหละค่ะ

หัวหน้าด่านตรวจเลยเพราะเป็นคนที่จะวิ่งเข้ามาสกัดตอนนั้นเนี่ยนะคะ
สภาพมีแผลถลอกบริเวณใบหน้าเลือดออกหูแล้วก็หมดสติ
พอพันธุ์ตำรวจตรีเฉลิมรัฐแก้วเนียมน้องชายของพันตำรวจโทวีรศักดิ์
รู้เรื่องเนี่ยนะเขาบอกเขาตกใจมาก

ตอนนี้อาการของพันตำรวจโทวิรสักยังต้องอยู่ในห้องไอซียูนะคะ
คุณหมอได้ทำการผ่าตัดสมองเพื่อเอาเลือดที่ข้างออก
แล้วก็ต้องเฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิดด้วย
คุณหมอบอกว่าให้รอดูอาการหลังจากผ่าตัดเนี่ยอีกเจ็ดสิบสองชั่วโมง

กระทั่งเมื่อช่วงสายของวันนี้
ได้ทำการสแกนก็ปรากฏว่า
เลือดในสมองเนี่ยส่วนที่ ไหลตั้งแต่เมื่อวาน
หยุดแล้วก็เป็นในทิศทางที่ดีขึ้น
นะครับแต่ในส่วนของสมองที่ช้ำอันเกิดจากการกระแทกเนี่ย

นะครับแล้วก็ต้องระมัดระวังว่าการช้ำ
อาจจะทำให้เลือดมันออกอีกครับ
เอกสุรพฤษรอดบำรุงผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรบางใหญ่บอกว่า
ตำรวจคุมตัวผู้เกาะเหตุได้แล้วนะคะ
แล้วก็นำตัวไปฝากขังศาลจังหวัดนนทบุรีแล้วด้วย
สั่งคัดค้านการประกันตัวค่ะ
แจ้งข้อหาไปทั้งหมด แปด ข้อหานักนะคะ
ไล่เรียงตั้งแต่ขับขี่รถจักรยานยนต์
โดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของตนเอง
หรือของผู้อื่นในทางสาธารณะ
ข้อหาทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่
ข้อหาขับขี่รถในขณะเมาสุรา
ข้อหาฝ่าฝืนคำสั่งเจ้าพนักงาน
และข้อหาเกิดเหตุแล้วไม่ยอมหยุดให้การช่วยเหลือ

ยังมีข้อหาไม่พกพาใบอนุญาตขับขี่

และข้อหาไม่พกบัตรประจำตัวประชาชนโดนไปเต็มเลยค่ะ
ข้อหานะคะทะเบียนรถก็ไม่มีนะคะ
เป็นรถที่เกิดเหตุจอดอยู่หน้าสอนอ เรียบร้อย แล้ว ใช่ ค่ะ